กะเพรากุ้งไข่ดาวเคยกินถูกที่สุดเลยนะ

เป็นกุ้งก็ต้องประมาณนั้นแหละฮะ ตัวใหญ่ด้วย แล้วกุ้งตัวใหญ่ด้วยนะ

ของดีและถูกมีที่ไหนที่นี่จ้ะ
ปฐุมธานีนะครับคุณผู้ชมไปดูคลิปกันก่อนนะฮะ

นะครับ ได้ครับพี่ ที่ที่ตักให้ผมใหม่กล่อง
เดี๋ยวปักหมุดให้พี่ เบิร์ต โอ้โ ห
รีบควานหาก่อนเลยว่าอยู่ที่ไหนเหมือนที่พี่ถาม

ไข่ดาวโปะแน่นนะจ๊ะจุกนะพี่เบิร์ตนะ
แล้วไม่ใช่ใส่สองตัวนะจ๊ะไม่ใช่ใส่วิญญาณกุ้งนะ
กุ้งตัวใหญ่ สี่ถึงห้า ตัวเต็มกล่องอะค่ะ
อย่างที่บอกไปก๊อฟบอกมีไข่ดาวโปะหน้าอีกด้วยนะคะ
ราคาแค่ยี่สิบบาทตัวโตแบบนั้นแหละค่ะ
ชาวเน็ตถึงกับงงเฮ้ยขายได้ยังไงแล้วก็ขายที่ไหน พี่เบิร์ตมีคนถามเหมือนพี่เลย ระวังมีคู่แข่งนะจ๊ะ รีบไปเดี๋ยวหมดนะคะคลิปนี้ค่ะผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งโพสต์ไว้นะคะเขาบอกว่าเขาซื้อกะเพรากุ้งไข่ดาว อ่า ครับ
มาจาก ตลาดเหรียญทองแถวแถวคลองหกธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี

อ่านกันสองคนได้ไหมพี่จะรีบไปเดี๋ยวหมด
เออเนี่ยเขาบอกว่าเห็นแล้วอึ้งกล่องนี้ราคายี่สิบบาทเท่านั้น
หากใครใช้โครงการคนละครึ่งก็ลดเหลือกล่องละสิบบาทแม่เจ้า
แล้วขอโทษนะไม่ใช่กุ้งขาวธรรมดานะ
นี่มันคือกุ้งแบบว่ากุ้งแม่น้ำ เอ อ เออ น่ากิน มากเลยอะ ปุ้ยแล้วมันไม่ใช่ตัวสองตัวนะ มันมา สี่ ตัวห้า ตัวนะเออมันโอ้โหดูดิ น้ำลายสอเลยอะ ใช่ สี่ เป็นอย่างน้อยเนี่ย
เห็นแล้วก็ตกใจนะ แม่ค้าขายได้ไงเอากำไรจากไหนเนี่ย เขาบอกตอนนี้โซเชียลฮือฮา
ก็ยังว่าพี่ช่วยตักให้ผมเพิ่มอีกกล่องได้ไหมเออเป็น๓กล่อง

ครึ่งก็เหลือสามสิบอะนะถ้าซื้อสามกล่องเนี่ยนะฮะ
พอถามถึงรสชาติเจ้าของโพสต์บอกว่า
เฮ้ยส่วนตัวแล้วเนี่ย
คือเขาถามว่ามันก็กินได้ตามปกตินะฮะ
ก็รสชาติเป็นกะเพราธรรมดาธรรมดานี่แหละนะฮะ
ราคานี้รวมไข่ดาวเบอร์เล็กให้แล้วด้วย

ขายดิบขายดี ไม่เคยเหลือสักวัน เสียใจด้วยนะจ๊ะพี่เบิร์ดต้อง

ตลาดเหรียญทองแถวครองหกธัญบุรีปฐุมธานีครับ
นี่เห็นไหมคะ คือไม่เอาเปรียบอะ มีกำไรกำไรนิดหน่อยเขาก็เอาอะ
คือตอนนี้เนี่ยคนที่เขาเลี้ยงกุ้งเนี่ยคือมันขายไม่ได้
ร้านอาหารอะไรปิดกันก็บางทีก็เอามาขาย
ตอนนี้ผมทราบมาว่ามีมาขายอยู่ที่ธกสตรงเกษตรนะฮะ
รู้สึกเก้าสิบเนี่ยสองวันนี้รู้สึกจะมีอยู่

นี้เราสามคนน่าจะกะเพรากุ้งนะครับ